ไปดูที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะอย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้ในพาดหัวนะคะ
พิกษุนีเนี่ยมีการอัดคลิปแฉ รถสูบซ่วมคันหนึ่งนะคะ
ที่ไปทิ้งสิ่งปฏิกูลนะคะลงในนาข้าง
สำนักปฏิบัติธรรมแล้วก็สร้างความเดือดร้อนญาติโยม
ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเลยค่ะเดือดร้อนกันอย่างหนัก
ร้องไปถึงนายกรัฐมนตรีเลยนะคะบอกว่าให้มาช่วยช่วยดูแลเรื่องนี้หน่อยค่ะ

มาเทขี้ใส่ แล้วก็เหม็นคลุ้งทั่ววัดเลยนะคะ แบบนี้ต้องแจ้งในอำเภอแล้ว
ดูนะคะ มาเทขี้ใส่หัววัดเลยค่ะ
ขอให้เจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยดำเนินการด้วยนะคะ
โอ้โหจริงอย่างนี้มันก็เกินไปนะคะ
เทอะไรไม่ต้องบอกเลยนะในคลิปบอกชัดเลย

ทั่วถึงเลยแล้วคือไม่อยากจะคิดเลยอะ

นะ เรื่องนี้คนที่อัดคลิปกับคนที่แฉเนี่ยก็คือคนคนเดียวกัน
ก็คือภิกษุณีนะคะเนี่ยที่เห็นก็คือช่วงช่วงที่รถคันนี้ไปเทสิ่งปฏิกูลลงในทุ่งนาของผู้ใหญ่บ้าน
อยู่ข้างสำนักปฏิบัติธรรมนานาชาติมหาประชาบดีภิกษุณีอารามอยู่ที่บ้านหนองบัวอำเภอ พลจังหวัด ขอนแก่นนะคะแบบนี้ต้องแจ้ง นายอำเภอแล้ว
ก็ตะโกนต่อว่านะคะภิกษุณีรูปนี้ก็ตะโกนต่อว่าแต่เขาไม่สนใจนะคะ
เขาก็เลยไปโพสต์เฟซบุ๊กวอนบอกว่าเรื่องนี้ต้องถึงนายกนะคะ
นี่นี่นะคะเพราะว่าเขาบอกมักง่ายทำแบบนี้ทุกวันเป็นเดือนแล้วอะค่ะ
มันเหม็นมากญาติโยมทนไม่ได้แล้วก็มันไหลลงแม่น้ำลำคลองด้วย
เสียหายเดือดร้อนกันมากเลยค่ะ
กลิ่นมันรุนแรงขึ้นทุกวัน เราไม่สามารถที่จะ ฟ้องหรือบอกกล่าวกับใครได้เลย
เพราะเป็นที่นาของผู้ใหญ่บ้าน
เราจึงขอความเมตตาต่อท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา
ช่วยสั่งการ และเห็นความเมตตา
ในผู้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่นี้และสมณะที่อยู่ที่นี่
เดือดร้อนด้วยกลิ่นอุจจาระนี้อย่างรุนแรง
อะร้องไปถึงนายกเลยนะคะ โอ้โห
นายกก็ตอบเหมือนกันแต่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโศกนกเป็น
ตอบมาแล้วสั่งสั่งแล้วค่ะบอกว่ารถสูบซ่วมเนี่ยต้องหยุดนะ
ต้องหยุดเทอุจจาระลงนาผู้ใหญ่บ้านรวมถึงผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
ก็สั่งลงโทษผู้ประกอบการเพราะอย่างนี้ถือว่าทำผิดระเบียบจัดจ้างการกำจัดสิ่งปฏิกูล
ไม่ถูกสุขลักษณะแต่อย่างที่เราเราท่านท่านเห็นกันเนี่ยค่ะ
ก็เดี๋ยวจะให้สำนักสิ่งแวดล้อมตรวจคุณภาพแหล่งน้ำเพื่อเป็นแนวทางแก้ไขต่อไปด้วย
แม่ก็ไปในพื้นที่เลยนะคะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าที่ถูกพาดพิงเนี่ยไม่เป็นความจริง
เขาไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลที่นาก็ไม่ใช่ของเขาเป็นของพ่อตา
เอารถสูบซ่วมเทสิ่งปฏิกูลลงมาเพื่อที่จะรอถ่ายกลบเป็นปุ๋ยจะปลูกย่าขาย
ซึ่งถ้าหากว่าทางพิสุนีเดือดร้อนทำไมไม่มาร้องเรียนตรงล่ะ
ทำไมถึงเอาไปโพสต์ในโลกออนไลน์แบบนี้นะคะ
แบบไม่ถูกสุขลักษณะแหมย่าเขียวใช่ไหม นานี่นาข้าวใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ อ่า แต่ขณะเดียวกันในอีกมุมนึงเนี่ย
ภิกษุนีรูปนี้ก็ถูกร้องเรียนด้วยเหมือนกันนะคะ
ทางผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
สั่งตรวจสอบค่ะภิกษุนีที่ร้องเรียนเนี่ยค่ะ
เพราะว่าภิกษุนีในไทยยังไม่ได้รับสถานะเป็นนักบวชตามกฎหมาย
เพราะฉะนั้นพริกสุนีที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
ก็ถูกตั้งคำถามบอกว่าเอาแล้วบวชอย่างถูกต้องหรือเปล่า
แล้ววัดที่ ภิกษุนีอยู่เนี่ย
ไม่สามารถจดทะเบียนตั้งวัดได้เหมือนกับวัดทั่วไปที่มีพระสงฆ์
มีการขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่า
เนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นการถูกจับจ้องว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะถูกตรวจสอบ
ซึ่งก็พบว่านายสวัสดิ์หวานเสียง
อดีตผู้ใหญ่บ้านเป็นคนบริจาคที่ดินสามไร่สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม
มีสามเณรีสองรูปและชาวบ้านจำนวนนึงมาปฏิบัติธรรมอยู่
แต่ตอนที่ไปเนี่ยก็ไม่เจอพิกษุนีในคลิปนี้นะคะ
ไปต่างจังหวัดก็น่าจะกลับมาช่วงเย็นนี้
เดี๋ยวต้องรอฟังคำตอบเรื่องการขออนุญาตตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า
ขณะที่โยมอุปถาคของที่นี่นางอุไรวันบอกว่า
ติดตามภิกษุนีในคลิปมาตั้งแต่บวชเป็นชี สิบห้า ปี เป็นสามเณรี ห้า ปี
บรรพชาเป็นภิกษุนีเมื่อปีห้าเจ็ดที่ศรีลังกามีใบรับรองถูกต้อง
เพิ่งสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมไม่กี่ปีก็เจอปัญหานี้ค่ะ
ปัญหาเทสิ่งปฏิกูลไม่เป็นที่นี่ค่ะ
เอาน้ำไปใช้ไปอุปโภคบริโภคไม่ได้

ลังกาประมาณปีห้าเจ็ดหรือห้าแปดนี่แหละค่ะจำไม่ได้ เพราะ ครับ
ไป ไปบวชกับคณะอภิธรรม จตุปริสาของอาจารย์สุชาติ
ตอนนั้นไปบวชภิกษุณีสามสิบกว่ารูป ก็คณะใหญ่ ครับ

ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท่านก็กลับไปจำพรรษาที่ศรีลังกาอีกปีหนึ่ง
มันเป็นเหตุตรงเพิ่งจะช่วงนี้แหละค่ะ
เพราะว่าแต่ก่อนไม่ได้อยู่ประจำเนอะคนไม่ได้เข้ามาเยอะใช่ไหม
ท่านเข้าพรรษาเฉยแล้วท่านก็ทุดง
แล้วพอดีท่านกลับเข้ามาแล้วทีนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่
ที่มาปฏิบัติประจำก็มีทั้งคนป่วยคนอะไรเข้ามาให้ท่านรักษา
แล้วก็ มาปฏิบัติทีนี้มาเป็นชุด เยอะแล้วทีนี้ก็ มันก็เห็นบ่อยค่ะช่วงนี้
แล้วอย่างที่เราเห็นในคลิปมีร้องไปถึงนายกด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็เจอนายกสิคะวันนี้ก็เลยไปถาม
แต่นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะคะ
พอมีคำถามท่านก็เดินเข้าตึกไทยคู่ฟ้าไปเลยค่ะ นี่นี่นี่คือ ท่าทางของนายกรัฐมนตรี ก็มีคนเอ่ยถึงท่านนายกไง ก็ต้องไปถามท่านหน่อยอ๋อ โอ้ยอุตส่าห์ไปถามให้น่ารักจริงนะครับ ครับ

ถามทำเป็นถามเรื่องนี้และเรื่องอื่นอยู่ข้างหลังเรื่องการเมืองอยู่ข้างหลัง